ที่คู่หูเพื่อนซีกันบ้างนะคะไม่ใช่คู่ของเชอรี่กับพี่แจ๊ค
แต่นี่เป็นคู่เพื่อนคนอื่นก็คือสองนางเอกดังใหม่ดาวิกาแล้วก็มิ้นท์ชาลิดาค่ะ
ไปมาสองคนนี้เอ้าสนิทกันเฉยแล้วคือสวยแพ็คคู่ด้วยคุณผู้ชม

อย่างวันที่น้องใหม่ดาวิของเราเขาเปิดตัวซีรีส์เรื่องตลกหกเก้าใช่ไหมคุณผู้ชมเออนี่แหละค่ะ ใช่ไหม
มิ้นท์เนี่ยงานก็ยุ่งงานก็เยอะแต่ฉันเคลียร์ทุกคิวมาร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนรักเลย
แล้วจริงนะคู่นี้เขากิจกรรมทำด้วยกันบ่อยมากเลยกินข้าวดูหนังทริปทะเล
แล้วเวลาไปนะคุณผู้ชมนะไปกันแบบอุ้ยสองคู่ชูชื่นนะจ๊ะใหม่คู่เต๋อมิ้นคู่ภูผาอย่างนี้เออ
ซึ่งใหม่ดาวิกาก็เล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าสนิทกับมิ้นท์มาได้นานเพราะอะไรรู้ไหม
มีแต่เรื่องตลกมีแต่ความสุขเวลาอยู่ด้วยกันแฮปปี้คุณผู้ชมแต่จริงคู่นี้อะไรก็แล้วแต่เห็นชีวิตเขาดูแฮปปี้
เบื้องหลังดราม่าเขาก็เยอะเหมือนกันอย่างที่รู้กันไปแต่ว่าใดแล้วแต่การเวลาพิสูจน์คนคุณผู้ชม
จะกี่ดราม่าเขาก็ยังอยู่ข้างกันเสมอจ้าเพื่อรัก
ทุกทุกครั้งที่มีเรื่องลำบากในชีวิตเขาอยู่ตรงนั้นค่ะแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบเกิดดราม่าอะไรเหมือนดราม่าล่าสุดเนี่ยค่ะ
ดราม่าที่เป็นเพื่อนใหม่อันนี้ค่ะ เขา คือเอาทุกคนก็ทุกคนก็เหมือนกันก็คือไม่มีใครโทษโทษกันเลยและไม่มีใครโทษใหม่
มันน่ารักมากที่แบบว่ามันว่าต่อให้มีเรื่องราวข้างนอกกระทบแล้วใหม่เชื่อมันเอฟเฟคงาน
แต่ทุกคนยังมันเหมือนเดิมแล้วเรายังอยู่มันเลยแบบมันซื้อใจมาก
เห็นใหม่มีนมีน ได้ไหม ดังเลยนะ ดังเลยนะคนชอบ
แม่แล้วผ่าลาผ่ากระเต๋อล่ะแล้วผ่ากระเต๋อจะทำยังไงอะผ่ากระเต๋อจะทำยังไงอะ เออเขาก็จ้องจิ้นกันอยู่สองคนนั้น เขาสนิทกันไปไหนก็ไปเป็นคู่ๆกันแล้วมันน่ารักดีนะเวลาเป็นเพื่อนกันแบบนี้มันเป็นแบบระยะเวลายาวนานสวยเหมือนกัน
ทำอะไรก็ชื่นชอบคล้ายกันนะคะ